มาดูเรื่องของการเมืองแต่สิ่งที่น่าจับตามองอีกหนึ่งเรื่อง
แล้วมันไปเชื่อมโยงกันกับเรื่องของการเมืองก็ไม่พ้นนะฮะ
เพลงแรปที่กำลังโด่งดังก็คือประเทศกูมีนั่นเอง
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการ
ก็คือเมื่อวานนายกไปที่พยาวกับเชียงราย
ตอนที่ขึ้นพูดที่เชียงรายมีการพูดถึงเรื่องกรณีนี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นจะไปดูที่นายกพูดเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าศิลปินกลุ่มนี้ที่เขาร้องเพลงประเทศกูมีเนี่ยนะคะ
เขาก่อนหน้านี้เนี่ยมีตารางออกมาว่าเขาจะไปขึ้นเวที
เขาจะจัดขึ้นวันที่ สาม วันที่ สี่ พฤศจิกายนเนี่ยจะถึงเนี้ยแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมทางกลุ่มศิลปิน
เขามีการทวิตข้อความแล้วก็ระบุข้อความด้วยนะคะ
บอกว่าเขาบอกมาเป็นสามข้อค่ะ
ว่ากลุ่มของพวกเขาเนี่ยจะไม่ขึ้นเล่นในงานนี้
เขาบอกเหตุผลแบบนี้ค่ะหนึ่งการขึ้นเล่นของผมเนี่ยทำให้ถูกโยงว่าเกี่ยวข้องกับพัก
กลุ่มของผมต้องการคงสถานะศิลปินอิสระ
เพราะว่าเป้าหมายทางการเมืองแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่ยังต้องรับกันอยู่
และ สาม อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือทางพรรคอาจเกิดความเสียหายจากการขึ้นเล่นของผม
จึงเรียนมาเพื่อทราบและกราบขออภัย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแฟนเขาเข้าไปอ่านในทวิตเตอร์
ก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็รีทวิตเป็นจำนวนมากนะคะ
คือส่วนใหญ่เขาบอกว่าเห็นด้วยที่ศิลปินกลุ่มนี้จะไม่ตัดสินใจขึ้นไปเล่นเหมาะสมแล้ว
เพราะว่ามีคนต้องการหาผลประโยชน์จากศิลปินแล้วก็ ติดตามผลงานของศิลปิน
คือยังมีแฟนที่เขาคอยจะติดตามผลงานอยู่
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูทางด้านนายกบ้างค่ะนายกจะพูดว่าอย่างไร
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนที่นายกไปเชียงรายมันมีช่วงหนึ่งที่นายกเนี่ยขึ้นปราศัย
แล้วตอนที่ขึ้นปราศัยเนี่ยนะคะนายกเขาก็พูดบอกว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุค สี่จุดศูนย์ นะ
ไม่ใช่ไปดูกูมีกูไม่มีแล้วนายกก็บอกด้วยบอกว่าอย่าไปสนใจ
โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียที่มีการพูดถึงเพลงในขณะนี้จะไปสนใจทำไม
สนใจแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่ขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
แล้วก็อย่าตกเป็นเครื่องมือของใครเดี๋ยวฟังนายกพูดตอนนี้หน่อยนะคะ เรื่องอะไรไม่สำคัญอย่าไปสนใจ เรื่องในเว็บไซต์ใน ในอะไรโซเชียลโซเชียลเปิดดูดิ จะเพลงอะไรก็ไม่รู้อะสนใจผมไม่สนใจ นะสนใจมันทำไม
สนใจก็ยิ่งไปกันใหญ่ ก็คิดแล้วกันว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไง
จะวิจารณญาณว่าไงฟังแล้วว่าไงอะ ฟังแล้วมันใช่ไม่ใช่อะ
มันลำบากขนาดนั้นเชียวเหรอเผด็จการมากขนาดนั้นเชียวเหรอ
ถ้าบริการผมไม่ต้องมาแบบนี้นะพูดจนเมื่อยอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าเอาจริง
ก็ต้องยอมรับว่ายอดวิวของเพลงนี้ในยูทูปไปเร็วมากจริง
เขาเริ่มลงอัพลงยูทูปในยี่สิบสองตุลาคม
เช้านี้ดิฉันเข้าไปดูนะคุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ดล้านสองแสนกว่าแล้วอะค่ะ
ยอดวิวเนี่ยนะคะซึ่งเพลงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวออกมาไง
ว่าตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ว่าจะมีการทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสิตพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านความมั่นคงและกิจการพิเศษ

บอกว่าในชั้นนี้ยังไม่มีหลักฐานเอาผิดกลุ่มศิลปินได้
ตอนนี้ฟังได้นะร้องได้นะแชร์ได้นะไม่
ถือว่าผิดแล้วก็เตรียมส่งทนายร้องตำรวจปอท.
เพื่อเอาผิดสื่อหลักบางสำนักข่าว
อันนี้ท่านศรีวราบอกว่าตัวท่านศรีวราจะร้องเอง
จะเอาผิดสื่อหลักบางสำนักข่าวเพราะว่านำเสนอข่าวบิดเบือนไปไง
มีการนำภาพเก่าตัดต่อไปโพสต์แล้วก็แชร์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการคุมตัวผู้ต้องหา
เรื่องแบบนี้มันทำให้เกิดความเข้าใจผิด
แล้วก็ทำให้ท่านศรีวราเองก็เสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย

ท่านก็เลยบอกว่าเตรียมที่จะส่งทนายร้องตำรวจปอทเรื่องนี้นะคะ